มาดูศิลปินคณะหมอลำนะคะ ห้าสิบเจ็ด คณะรวมแล้วเนี่ย

รวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มีการจัดการแสดงเทิดพระเกียรติ
เพื่อถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานเปิดการจัดงานหมอลำรวมใจถวายอาลัยพ่อหลวง
เวทีสวนสาธารณะ สองร้อย ปี ริมบึงแก่นนคร ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
โดยนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยนายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น
นายประดิษฐ์โปซิลผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษา
และนายประมวลเสติ ประธานชมรมกลุ่มศิลปินหมอลำภาคอีสาน
ดำเนินการขึ้นรวมไปถึงผู้แทนกลุ่มศิลปินหมอลำ
และศิลปินแห่งชาติรวมประมาณ ห้าสิบเจ็ด คณะหมอลำ
ทั่วทั้งภาคอีสานรวมกว่า สามพัน ชีวิตนะคะ
โดยผู้เข้าร่วมงานก็ได้พร้อมใจการจุดเทียนแสดงความอาลัย
และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจำนวนสามรอบ
ก่อนที่จะยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบเก้า วินาที
จากนั้นค่ะกลุ่มศิลปินที่เตรียมชุดการแสดงความอาลัย
ก็ได้แสดงให้ประชาชนได้รับชม
ประธานชมรมศิลปินหมอลำภาคอีสาน
บอกว่าการรวมตัวกันของศิลปินหมอลำในภาคอีสาน
และศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆ

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และร่วมกันเทิดทูลพระราชกรณียกิจ
ที่ทรงเป็นอัครศิลปินของพระองค์นั่นเองนะคะ